คนนะเวลาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
มาด้วยจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกัน ขอโชคลาภไหมหน้าที่การงานไหม จริงค่ะ
หรือว่าเนี่ยเพิ่งผ่านเทศกาลวาเลนไทยวันแห่งความรัก
ขอเรื่องคู่ส่วนใหญ่ก็ต้องนึกถึงนึกถึงอะไร นึกถึงใครคะ
พระตรีพระตรีมุรติ
มันก็หลายความคิดเห็นพระตีก็ใช่แต่บางทีก็มีข้อมูลที่ขัดแย้งกันอยู่นะคุณชนะ
ก็แล้วแต่จะเชื่อแล้วกันแต่ด้วยความที่ว่าหลายคนเขาเชื่อในทางนี้ไง
พระตีจะมามอบคู่ให้เขาก็เลยไปกราบไหว้กันที่นี่
วัดดังจังหวัดนครปฐมครับ

วัดอะไร วัดสว่างอารมณ์จ้า
วัดประจำที่คุณชอบขอนี่เอง
ไปขอโชคลาภไปขอความเป็นสิริมงคลนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมพิธีนี้นะฮะเขาจัดที่บริเวณด้านข้างสาราการประเรียน
หน้ารูปปั้นพระตรีมุรติปางเก้าหน้าองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ว่าพระตรีเนี่ยนะจะมาประทานเรื่องของความรัก
ประธานคู่ให้เนี่ยเขาก็ไปกราบไหว้

หรือคุณมีข้อมูลชุดอื่นที่ขัดแย้งกัน
ไม่ได้ว่าอะไรนะ มันแล้วแต่ความเชื่อแต่ละคนจริงครับได้นะ
นี่คือบรรยากาศของเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

แต่จริงทั้งสิบสาม สิบสี่แล้วเผลอวันนี้
อาจจะคนเยอะเหมือนเดิมก็ได้ ใช่ไหมล่ะบรรยากาศคึกคักฮะ ใช่
เหล่าบรรดาสายมูเตลูที่จะมาขอคู่
เยอะแล้วคนที่เป็นคู่รักกันอยู่แล้ว

เขาบอกว่าคนที่มาเป็นคู่นะสี่สิบคู่เลยนะ
โหนี่นั่งนับเลยเหรอคะ

คนที่มาร่วมพิธีเนี่ยนะครับเขาก็มาด้วยจิตใจที่แบบมุ่งมั่นไง
อยากจะขอให้ความรักยั่งยืนอะไรแบบนี้สำหรับคนมีคู่แล้วเนาะ
ส่วนคนยังไม่มีก็อยากจะได้คู่ก็มาขอกัน
และมีพระอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสเนี่ยท่านเป็นผู้ทำพิธีให้
ทำพิธีกันอยู่อย่างนี้เป็นชั่วโมงนะ

พอไปทำแล้วบางคนเชื่อว่าจะได้สิ่งที่ขอก็ว่าไปตามนั้น
และเมื่อเสร็จสิ้นพิธีทุกคนจะได้บางสิ่งบางอย่างกลับมา

ก็คือธนบัตรขวัญถุง
ไม่พลาดอยู่แล้วถ้าไปวัดสว่างจะต้องได้
ได้มาแล้วเขายังไงอะเขาเก็บแบบไหนหรือบูชายังไงคะ
เงินขวัญถุงที่ได้ผมเรียกอย่างนี้ละกัน
มันเหมือนเป็นเงินมงคลฮะถามว่ามงคลยังไง

มันจะได้ของดีของเด็ดกลับมา
คุณผู้ชมฮะถ้าตามสถิติมันก็เป็นไปแบบนั้น
เพราะว่าถ้าคุณมีธนบัตรสักร้อยใบ
แบงค์ยี่สิบสักร้อยใบค่ะมันอาจจะมีสักใบอะ
ที่เลขท้ายมันไปตรงกับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกไหม
เรียกว่ามันก็มีความเป็นไปได้
แต่ถามว่าทุกคนที่ได้ธนบัตรนี้ไปแล้วจะสมหวังไหม

ไปถามคนคนหนึ่งก็คือคุณยุวรินหนึ่งในผู้ร่วมพิธีบอกว่าเธอตั้งใจมาก
ไม่ได้อยากได้โชคลาภแต่อยากได้ความรักอะเนี่ย
แล้วมาเนี่ยนะลงอัคระหลังมือด้วยนะ
เผื่อจะได้แบบนิดหน่อยไอ้นิดหน่อยที่ว่าอะไร
เพื่อได้โชคเธอว่าอย่างนั้นนะอย่างน้อยไม่ได้คู่ไม่เป็นไร

ธนบัตรขวัญถุงเธอเป็นแบบนี้ก็ลองดูเอาละกันคุณผู้ชมฮะ
ให้ดูกันเนี่ยคุณต้องใช้วิจารณญาณจริงนะ
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปไอ้ธนบัตรขวัญถุงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ตัวเลขก็แตกต่างกันถามว่าคนที่ได้โชคได้ลาบมันมีไหม
มีบางส่วนส่วนคนที่ไม่ได้เยอะ
ผมก็คนหนึ่งที่เคยไปวัดนี้แล้วได้ธนบัตรขวัญถุงมา

ก็คือได้ทำการช่วยเหลือกองสลากไปที่เรียบร้อย

อืมก็ถือว่าเป็นการเสียสละก่อน
ให้ก่อนแล้วสักวันหนึ่งเราก็หวังว่าเราจะได้
เยอะเสียเยอะเสียหลายทิศหลายทาง
โอ้โหไม่น่าจะใช่เรื่องของการเสี่ยงดวงอย่างเดียวแล้วล่ะ

ทุกวันนี้ก็ยังอยากเสียอยู่ต่อไป เออ ไม่อยากเสียแล้วกลัว
แต่พูดถึงเรื่องของพระตรีมูรตินิดหนึ่งจริง

แล้วก็ได้ฟังคุณคิงพีรวัตรอัธนาคเนี่ย

ท่านประธานพรเรื่องความสำเร็จความก้าวหน้า

มีสามเสียน มีพระพรหมพระนารายณ์แล้วก็พระศิวะ พระพระวิษณุนะคะ อะ ใช่เป็นเรื่องความเชื่อทำ แล้วสบายใจทำไปแต่ที่ สำคัญ อ่า ใช่ไหม อะแล้วแต่แล้วแต่แล้ว แต่ไม่ได้ว่ากันอยู่แล้วเรื่องความเชื่อ ครับเออ
ทำดีทำตัวเองให้แบบสวยเออให้มีคุณค่า